สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะอยู่กับขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะข่าวแรกของวันนี้นะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันหยุด
มีภาพความอิจฉาค่ะคุณของเด็กน้อยคนหนึ่งดิฉันเนี่ยอิจฉาเด็กจริงเลยนะคะคุณ
มาร่วมงานวันเกิดด้วย ที่ไหน วันเกิดนี่กี่ขวบ
คือคุณพ่อคุณแม่คุณกุ๊บกิ๊บนะคะพาคุณลูกค่ะ
ลูกสาวตัวน้อยนะบินรัดฟ้าไปหาคุณพ่อคุณบี้ทัศภาคเนี่ย
เซี่ยงไฮประเทศจีนค่ะเพื่อฉลองวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบแบบพร้อมหน้าเลย
แต่ก็ปรากฏว่านะคะมีแขกสุดพิเศษมาร่วมแฮปปี้เบิร์ตเดย์ด้วย
บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้คือชายหนุ่มดีกรีความดังระดับซุปตา
ที่มีสาวกรี๊ดทั่วเอเชียเลยค่ะ

แล้วก็เคยคอมเมนต์ในไอจีหนุ่มบี้นะคะชมเป่าว่าน่ารักด้วย

ใช่แล้วค่ะเขาคนนั้นก็คือเวนเนสวูนั่นเองค่ะ
แหมว่าไปนะคะดีกีความฮอตของเป่าเนี่ยไม่ธรรมดาจริง
แต่ต้องเรียกว่าฮอตระดับอินเตอร์ไปเลยล่ะค่ะคุณค่ะ

จริงบ้านนี้เนี่ยดูน่ารักอบอุ่น
มาดูอีกบ้านหนึ่งดีกว่าอันนี้ต้องส่งกำลังใจให้อยู่เหมือนกันนะ
สำหรับบ้านของแพทย์นับประพานะคะ
ขึ้นชื่อเรื่องความสตรองเนี่ยยกให้แพทย์เลยนะคะ
เพราะว่านอกจากสามีอย่างเบ้นอัครกิจหรือว่าเบ้นเรสซิ่ง
เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำค่ะ
ต้องทำให้สาวแพทย์ต้องคอยดูแลน้องเรสซิ่ง

แต่ขึ้นชื่อว่าแพทย์นับประพาสักอย่างค่ะ
ผ่านมรสุมชีวิตหนักมา
นักต่อนักเธอเองก็ยังได้กำลังใจดี
แล้วก็ยิ้มได้อยู่เสมอนั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะคะทำเอาชาวโซเชียลค่ะถึงกับยิ้มด้วยน้ำตานะคะในความทราบซึ้ง
เมื่อสาวแพทย์เนี่ยพาน้องเรสซิ่งนะกำลังใจสำคัญของครอบครัวของเธอเนี่ยไปเยี่ยมคุณยายหรือว่าคุณแม่ของเธอนี่แหละ
ซึ่งจากคลิปค่ะก็จะได้เห็นถึงความน่ารักอารมณ์ดีของน้องเรสซิ่ง
แล้วก็ทำให้คุณยายมีความสุขถึงกับน้ำตาซึมเลยทีเดียวขณะ
คลับเห็นคลิปนี้ก็ชื่นชมในความสตรองแล้วก็ความเป็นลูกกตัญญูของสาวแพทเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรขนาดนี้นะ ชีวิตคนคนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้แพทด้วยละกันนะคะในเรื่องราวของครอบครัวของเธอนะคะ ค่ะ คุณ อืมค่ะ นั่นแหละค่ะยังไงเราหรือว่าแฟนคลับเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับแพทณปภาแล้วก็น้องเรซซิ่งค่ะ